พระเดือนชัยหรือว่าหลวงปู่เดือนชัย
อยู่ก็มีคนไปเห็นอยู่ที่จังหวัดนครนายก
ไปทำพิธีหล่อเทียนพรรษาอยู่ที่วัด
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะยื่นไมค์ไปสอบถามถึงประเด็นข่าวเช้าต่าง
รวมถึงความคืบหน้าข่าวของน้องชมพู่ข่าวเช้าต่างเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไร
พระเดือนชัยจะกล้ายุ่งอยู่ไหมอะ ยังไม่น่าจะกล้าแล้วนะคะ
ก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรเลยบอกว่าเป็นเพียงพระชั้นผู้น้อย
ไม่ขอพูดอะไรมาก เออเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะ อ่าครับ
หลังจากคณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหารนะคะมีคำสั่งให้พระเดือนชัย
สังกัดวัดป่าสัทธาธรรมตำบลคำป่าหลายในจังหวัดมุกดาหาร
ได้ออกจากพื้นที่เนื่องจากว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมแก่สมณเพศ
แสดงตนสื่อทางวิญญาณถือเป็นการโฆษณาผ่านสื่อต่าง
ซึ่งผิดธรรมวินัยสงฆ์จากนั้นพระเดือนชัยก็มีแผน
ที่จะไปพำนักที่สำนักสงฆ์ที่กำลังสร้างอยู่นะคะ
ซึ่งเป็นภูมิลำเนาที่บ้านโยมพ่อแล้วก็โยมแม่ของหลวงปู่เดือนชัย
ที่บ้านเหล่าหลวงในอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ครับ
แต่แล้วก็โอ้โหผู้สื่อข่าวพยายามตามหาเนี่ยนะคะ
ก็ไม่เห็นมีวี่แววไม่ได้เจอพระเดือนชัย
จากนั้นก็มีข่าวลบมาต่อเนื่องเลยว่าท่านไปอยู่ไหน
ไปอยู่บ้านคาราวาสหลังหนึ่งหรือเปล่าก็มีลูกสาวของเจ้าของบ้าน
ก็นำคลิปมาเผยแพร่อันนั้นก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันไป
ครับ จากนั้นพระครูสังครักษ์นรงทัศน์ทิติโสภโนหรือหลวงเตี๋ย
พระสงฆ์ที่จำวัดอยู่ในพุทธอุทยานมาคบูชาอนุสรณ์สวนพุชยันตี
ท่านเนี่ยโพสต์ข้อความแล้วก็โพสต์รูปภาพด้วย
ว่าหลวงปู่เดือนชัยเนี่ยเดี๋ยวจะไปเป็นประธาน
ในพิธีหล่อเทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
ก็มีข้อความขอเจริญพรถึงศิษยานุศิษย์และสาธุชนที่เลื่อมใสศรัทธาต่อหลวงปู่
ให้มาร่วมพิธีด้วยให้มาอย่างพร้อมเพลียงกัน
ยืนยันนะคะว่าพระเดือนชัยเนี่ยเดี๋ยวจะมาแน่นอน
คือก่อนหน้านั้นพระเดือนชัยก็บอกแล้วว่าจะมีพระที่นครนายกที่เคารพนับถือกัน
อาจจะมารับไปอยู่ในสำนักสงฆ์ที่นครนายก
ตอนนั้นผู้สิทธิ์ข่าวก็ตกลงท่านจะกลับอุดรธานี
หรือจะไปนครนายกกันแน่นะครับ
ตอนที่หายไปเราไม่รู้ไปไหนแต่สุดท้ายท่านไปงานที่นครนายกจริงใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วเพราะว่าช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ย
พระเดือนชัยเดินทางไปที่อุทยานมาคะอนุสรณ์มาคบูชาอนุสรณ์แล้วนะคะ

ประกอบพิธีหล่อเทียนพรรษา มีการไปมอบถุงยางชีพให้กับชาวบ้านด้วย
พระเดือนชัยเนี่ยแต่งกายเรียบร้อยนะคะไม่ได้สวมประคำแล้วล่ะ ครับ
นะคะสำรวมไม่แสดงอาการแบบที่เคยทำมาก่อน ไม่หมุนตัวแล้วนะ
ไม่มีแล้วนะคะเออพระเดือนชัยกล่าวเพียงสั้นค่ะ
บอกกับผู้สื่อข่าวว่าการเดินทางมาเนี่ยเพื่อมาประกอบพิธีหล่อเทียนพรรษา
ส่วนเรื่องข่าวเช้าต่างๆไม่ขอพูดถึงเพราะเป็นเพียงพระชั้นผู้น้อย
ไม่ขอพูดอะไรมากค่ะ ก็มาในกิจนิมนต์ของหลวงพ่อพระแม่ครูบาอาจารย์เถระเถระ พระอาตมาก็เป็น พระเล็กพระน้อย ท่าน ให้อาตมามาอาตมาก็เป็นบุญ อันยิ่งแล้วที่อาตมาบวชมาครั้งนี้ ก็คือจุดประสงค์
ที่มาคือจะมาพิธีหล่อเทียนพรรษา
ใช่เขาเป็นงานกิจนิมนต์ของท่านหลวงพ่อ
หลวงพ่อเณรที่รู้กันหลานเรียกอยู่ที่นครนายกนี้